นี้ก็มีมอเตอร์ไซค์เหมือนกันเป็นไรเดอร์ คุณผู้ชมแต่ครั้งนี้เป็นไรเดอร์หัวร้อนอย่างที่คุณณัฐพงษ์ให้ดูรูปไป บนทางเท้าอะ มันก็เป็นที่สำหรับเท้าไม่ใช่ที่สำหรับรถ แต่พี่เขาขี่ มอเตอร์ไซค์ไปบนทางเท้าเกือบจะชนคนนะคะแล้วหันมาถามด้วยเดินทำไมไม่มองรถ แล้ว ครับเออเออ แม่เออ เออ เราจะตอบไงดีคะ
ผิดใช่ไหมเนี่ย ต้องผิดหรือเปล่า
เรียกมา ไม่ไม่ไม่ไม่ อย่าอย่า อย่า
สรุปว่าคนที่เดินทางเท้าถูกทำร้ายลงไปนอนอย่างนั้นเลยคุณนัทพงศ์ ครับ

เอาเดินทำไมไม่ดูรถเพราะนี่มันทางเท้า ทำไมไม่ดูให้ดีเถียงกันไปเถียงกันมาค่ะ
โอ้นี่จักกะมันบิดเบี้ยวไปหมดนะประเทศ เรานะเออ ครับ หรือเราต้องขอโทษขอโทษค่ะพี่
ยังไงคะแล้วบทสนทนามันก็รุนแรงขึ้นแล้วนำไปสู่ภาพที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
ตุ๊บตับตุ๊บตับสุดท้ายคนที่เดิน ตรงทางเท้านอนลงกับพื้นอย่างนี้ค่ะถูกทำร้ายอย่างนี้
ล่าสุดเราไปคุยกับคุณบูมนะคะที่กำลังโดน ทุ่มอยู่เนี่ยค่ะ
คุณบูมเล่าบอกแหมมันสดร้อนเลยค่ะเมื่อช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมานี้เอง
เจ็บหรือยังก็ไม่รู้นะคะไปซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าซื้อเสร็จเดินออกมา
รายเดอร์ขี่มอเตอร์ไซค์มาเร็วด้วยเกือบจะเฉียวชน
แล้วตะโกนถามอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะทำไมไม่มองรถ เขาก็เลยถามไป
ตะลุมตุ๊บตับเลยค่ะก็เลยไปแจ้งความต้องให้ตำรวจนะคะที่

เรื่องของทางเท้ามันเคยเป็นประเด็นก่อนหน้านี้
เพราะว่ามีเรื่องของการแจ้งด้วย
แจ้งเพื่อที่จะเขาเรียกอะไรอะรับเงินรางวัลด้วยอะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นรายได้เลยเหมือนกันนะขี่รถบนทางเท้าอะใช่ไหมคะ คือว่าผมเข้าไปซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าครับแล้วก็ออกมาจากร้าน
มองขวาแล้วเด็กกำลังจะมองซ้ายกำลังจะแงะมาก็คือไม่ทันมันมี
รถมาชนแรงเร็วด้วยครับมาเร็ว
เขาขับตรงฟุตบาทถูกไหมตรงนั้นเป็นฟุตบาท ใช่ครับใช่ครับเขาบอกว่าอ่ามึงไม่ดู อ่าอะไรเลย
แล้วเขาก็บอกว่ามึงจะไม่จบเหรออะไรประมาณนี้

แล้วมันก็มึงไม่จบใช่ไหมมึงไม่จบใช่ไหมมันก็ถอดเสื้อ
แล้วมันก็อย่างที่ในคลิปอะครับ
ก็พอทราบตัวแล้วครับเห็นเขาว่าจะเอาตัวมาที่สอนอ
กำลังตามหากำลังตามน่าจะตามเจอแล้วครับ
เห็นเขาว่ามีคดีเก่าด้วยแล้วก็มีรอลงอาญา

คงจะต้องมีอีกหนึ่งข้อหาเพิ่มไปล่ะค่ะ